ข่าวใส่ไข่สดใหม่

คุณนี่ปากเสียนะ คุณแม่มีคนมาฟ้องเยอะเลยหนุ่มหาว่าจะไปทำฉันไปทำงาน คุณบอกสิ

หัวที่ไหนอีบ้า หอยอะ
ไม่ใช่ผัวผมพูดพอยต์ผัวกับพอยต์มันใกล้กัน
อีบ้า ผัว โอ้โหใกล้มาก เอาใหม่ มันเพี้ยนไป กูจะไปมีผัวช่วงไหน
กับพอยต์เพี้ยน จะพูดพอยต์พูดจะไปถูกเออโทษที ไม่มีผัวช่วงไหน

วันนี้นะคะข่าวแรกของเราค่ะมาดูที่ฉลองร้อยปีธงชาติไทยค่ะ
เป็นประวัติศาสตร์ของทงไตรลงซึ่งรวมใจไทยให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานำคณะรัฐมนตรีข้าราชการแล้วก็หลายภาคส่วนเลยนะคะ
ไปฉลองวันพระราชทานทงชาติไทยครบรอบหนึ่งร้อยปีค่ะ
เป็นประวัติศาสตร์ของทงไตรลงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งแผ่นดินนะคะ
ก็ท่านเป็นประธานในกิจกรรมเชิญทงชาติไทยด้วยการร้องเพลงชาติไทย
เนื่องในวันพระราชทานทงชาติไทยครบรอบร้อยปีทงชาติไทย
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบทงชาติไทยให้กับผู้บังคับหมู่เชิญทง
เพื่อเชิญทงชาติไทยมาติดตั้งยังเสาทง
ก่อนที่จะร่วมพิธีเคารพทงชาติไทยและร่วมกันร้องเพลงชาติ
โดยมีคณะรัฐมนตรีประธานสารดีกาผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ผู้บริหารค่าราชการที่ปฏิบัติงานในธรรมเนียบรัฐบาล
นักกีฬาทีมชาติไทยดาราศิลปินผู้นำศาสนา
และนักเรียนนักศึกษาของสถานที่ศึกษาใกล้ธรรมเนียบรัฐบาล

ร้อยปีธงชาติไทยร้อยดวงใจไทยทั้งชาติ
แล้วก็ชมนิทัศกาลพร้อมกับมอบตราสัญลักษณ์
ร้อยปีธงชาติไทยให้กับหัวหน้าส่วนราชการระดับต่างๆไปนะคะ
สำหรับกิจกรรมนี้ก็เพื่อเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของ

รัชกาลที่ หก ที่ทรงออกแบบทงไตรลง

ซึ่งมีกำหนดให้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีค่ะ

เริ่มจากกิจกรรมในปีนี้นะคะเป็นปีแรก

เป็นการประกาศทงไตรลงเป็นทงชาติไทย

คือจะบอกว่าเมื่อก่อนก่อนหน้าที่จะมีทงนี้นะคะ
เรามีทงสีแดงแล้วก็มีรูปช้างอยู่ตรงกลาง
แล้วมีหน่วยราชการบางคนแบบต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้
เสด็จไปแล้วปรากฏว่าช้างกลับหัว

ถ้าบรรทงไตรลงสามแถบที่ท่านพระราชทานเนี่ย
ตอนแรกยังไม่มีสีน้ำเงินเป็นสองสีก่อน

จึงได้พระราชทานชื่อว่าทงไตรลง

ถ้าเราอยากรู้ก็กดไปดูเลยค่ะ

พลัง เอ้าแหม มดดำผู้ไม่เคยเอา

คือคุณไปเดินนี่ใช่ไหมกังนำใช่ไหม
เขาบอกคุณไปทำทองหกเรียราชเต็มกังนำไปหมดเลย

หายไปทั้งพวงเลยกับกระเป๋าสะพาย ไอ้ที่พวงอะไรพวง

พวงไหนไว้ เธอแล้วเธอไม่แจ้งตำรวจตำรวจ แจ้งแล้ว หาย ไอ้ไข่หายไหมคะ ตบปาก

พอยไง ไอ้บ้า หายตรงไหนบ้าเหรอมดดำกระเป๋าทั้งใบ ปะกรุณาต่อไปนี้คือ
เกาหลีเองก็ต้องระวังแล้วล่ะ

พี่จริงกระเป๋าหายจริงไปทำงาน

ไม่มีเลยทำงานเช้าเย็น

จับแก๊งโจรแสบตะเวนชิงจักรยานยนต์นะครับ

หมายถึงว่าทุกวันนี้เมื่อก่อนจะต้องไปงัดแงะ
ทุกวันนี้ใครขัดขืนไม่ให้ยิงทิ้งเลย
ล่าสุดนี่นายบุญพัฒน์อินคำ

รถจักรยานยนต์ไปกับแฟนสาวนั่งซ้อนไปข้างหลังนี่นะฮะ
บอกกำลังจะกลับบ้านผ่านโรงเรียนอำพรภัยศาลแถวติวานนท์

อยู่ดีโดนคนร้ายหกคนคุณผู้ชมครับ
ขี่มอไซค์มาซ้อนกันมานะฮะสามคัน
ปาดหน้าปุ๊บประกบซ้ายขาประกบซ้ายขวาเลย

ตบไปที่หัวก่อน ไว้แล้วเอามอเตอร์ไซค์เขา

เขาไม่ยอมจอดแล้วได้มอเตอร์ไซค์ไหม ยังไม่ได้

ประมาณสักบ่ายสองเนี่ยนะครับที่ทาง

ทางพลตำรวจตีธนายุทธ์นะครับ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรนะครับ
พร้อมกับที่ตำรวจนะฮะร่วมกันแถลงข่าว
จับกลุ่มได้แล้วสี่คน

นายทิยานะสิงห์น้อย

นายธนนันนะครับ
เป็นโจรไงไม่อยาก นี่คุณคิดดูง่ายๆว่าไม่ได้เกิดขึ้นต่างจังหวัดด้วยนะ
นี่ในเมืองเลย ปากเกร็ด
นายคุณานนท์เอี่ยมสังวานหรือเจฟคุณเจฟนะฮะ
แล้วก็มีนายชาคริสภาคพรมหรือคุณบอม

ทั้งหมดถูกตั้งข้อหาร่วมกันป้น
ผู้อื่นโดยมีอาวุธเครื่องกระสุนปืน

พร้อมของกลางจักรยานยนต์สี่คัน

แล้วก็ชุดสืบสวนที่จังหวัดนทบุรีเนี่ยนะฮะ

เบาะแสของคนร้ายนะกลุ่มนี้มีทั้งหมดหกคน

พร้อมจักรยานของกลางโดยทั้งหมดให้
การรับสารภาพเนี่ยนะครับจักรยานยนต์นะ
ของกลางนะส่วนผู้ก่อเหตุอีกสองคน

อยู่ระหว่างการหลบหนีตอนนี้กำลังตามตัวอย่างใกล้ชิด
ทำเป็นแบบระดับมีพร็อปเรียบ
เลยนะยกขบวนนี่มันปล้นกันกลางถนนเลยนะ ฉันเป็นห่วงแอง

ไม่ค่อยได้เดินเพราะว่าคนพาขึ้นรถตลอด

เขาไม่ได้ชนเขาเอาปืนไล่ยิงหล่อนไง
แต่ที่หลังที่หลังอย่าไปทำอย่างนี้

มาหามดดำ สิบแปด สิบเก้า ทำไมอะ

นี่เข้าสองคันประกบประกบ

เสพยากันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นข่าวว่ารุนแรงมาก
ขึ้นเมื่อก่อนขโมยมอเตอร์ไซค์เรามีแต่ว่า ต้องแอบ ต้องแอบ เนียม
ทุกวันนี้คือเอาต่อหน้าต่อตาเอาปืนมา

เราไป เอาอะไร คุณจะเอาทำไม

มันก็ต้องฉันยังมีที่มาที่ไปในการเอา

มันไม่ใช่อยู่แถวปากเก็ตนนทบุรีแล้วมาเอา

อีกทีนึง คือไม่เอาแล้วพี่ คือเรื่องนี้
เกิดขึ้นที่มหาสารคามครับชาวบ้าน

เยอะมากจริงเขาเชิญคณะฤษีนะ

ลงกระบอกไม้ไผ่เหตุก็คือว่า

มีคนตายปริศนาแล้วเนี่ยสองราย

ร้องเจ้าหน้าที่ขอความเป็นธรรมนะฮะ

ประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบ
กันยายนที่ลานกลางบ้าน
คือหมู่เจ็ดและหมู่เก้า

อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามฮะ

เป็นสมาชิกเทศบาลตำบลหนองกุง

ซึ่งมีคณะฤษีนะฮะนำทีมโดยอาจารย์หนุ่ย

อาจารย์หนุ่ยเนี่ยนะฮะที่จ้างมาจากบ้าน
คำเขื่อนแก้วที่ห้วยเม็ก

ก็เริ่มทำพิธีกรรมขับไล่

จนสุดของหมู่บ้านอะโดยใช้เอ่อ

ตามจุดต่างในสถานที่ของหมู่บ้าน

แล้วก็ไปผูกด้วยผ้าขาวแล้วก็นำทั้งหมดเนี่ย

เดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์เรื่องปอบนี้ให้ฟัง

คืออย่างนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับคือในหมู่บ้านนี้

อยู่ที่หมู่เก้ากับหมู่สาม
นะครับปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ย

ผีไปเข้าไปเข้าชาวบ้าน
ชื่อนายกอสรุปสมมุติว่าชื่อนายกอ

นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่า
ผีตอนนั้นก็บอกว่ากูเนี่ยเป็นปอบ

บอกมาสามคนว่าเขาเป็นปอบที่สิงร่างอยู่สามคนนี้

ก็เลยไปเชิญฤษีคนนี้มาฤษีหนุ่ย

ปรากฏว่าฤษีมาดูก็พยายามจะจับปอบ

มานี่นะเดี๋ยวทำพิธีให้จะไล่ปอบให้

ก็คืององูกับขอไข่

ชาวบ้านก็เลยเฮ้ยไม่มาแบบนี้

ก็เลยไปที่บ้านคนนี้นะฮะในบ้านคน
ก็มีอยู่แปดเก้าคนก็เลยไปเหมารวมว่าเขาเป็นปอบทั้งแปดเก้า
เสร็จปุ๊บเนี่ยทางฝั่งกอไก่เนี่ยที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้เป็นปอบเธอบอกเขาเป็นปอบได้ยังไง
ไอ้ชาวบ้านก็สวนบอกจะไม่ได้ปอบได้ยังไงล่ะ

รวมถึงมีคนตายสองคน
มีคนตายสองคนโดยไม่ทราบสาเหตุเขาว่าอย่าง

ปรากฏผีปอบมาเข้าคนแถวบ้านนั้นอีก
แล้วก็บอกว่ากูเนี่ยเป็นปอบของอีกอไก่นี่แหละ
กูนี่ไปกินตับของไอ้สองคนนี้มาเอง

คือเขาบอกชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่า

คุณเชื่อไหมว่าจะต้องใช้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะฝ่ายปกครอง

ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยลงหมดเลย
แล้วก็ในที่สุดอย่างที่บอกกันว่า

ชาวบ้านที่เสียชีวิตทั้งสองคน
อันนี้สาธารณสุขหมู่บ้านนะพี่หนุ่มนะ
เขาบอกว่าเสียชีวิตจากโรคประจำตัว

แต่ทางตัวแทนของชาวบ้านก็ยังจะจัดพิธีไล่ปอบ

แล้วก็เชื่อว่ามีกลุ่มชาวบ้านยืนยันว่าไม่ใช่ครับ
ไล่ผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นปอบออกจากหมู่บ้านนะ

เขาก็พูดเหมือนกันว่าเขาขอออกมาเรียกร้อง

แล้วก็ฝ่ายปกครองว่าตนเองเนี่ย
จะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไม่ได้อยู่แล้ว
อยู่ในพื้นที่ไม่ได้อยู่แล้วถูกชาว
แล้วก็รังเกียจไม่ยอมคบหาสมาคม
ณวันนี้เขาขอความช่วยเหลือช่วยมาตรวจสอบ
ให้ตำรวจทหาร

เพื่อที่จะยุติความขัดแย้งในหมู่บ้าน

คือคือจริงแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวพูดเลยหรอก

เสร็จเขาก็มีข้อแม้ว่าจะให้ฉันเข้าวิธีไล่ปอบก็ได้
แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วให้ทำพิธี

เจ้าหน้าที่ก็เลยมาหมดเลย มากันเลยพอมามาเสร็จปรากฏว่านางกอก็ยังไม่ยอม

มันไม่ใช่ส่วนบุคคลมันเป็นชาวบ้านของท้องถิ่นเขา

คือท้องถิ่นเขาเชื่อแบบนั้นคือบางคนก็เข้าใจว่าเขาไม่เชื่อ
นางกรเขาไม่เชื่อ นางไม่เชื่อ

นางกอเขาก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่นั้นแต่ว่าเขารู้สึกว่าทำไมถึงมากล่าวหาว่าเขาเป็นปอบ
แต่ชาวบ้านก็บอกว่าจะไม่เป็นปอบได้ไง
แกน่ะมีวิชาเขมรอยู่แล้วก็สวดทุกวัน

เออเขาก็แบบคือตอนนี้มันเหมือนสองฝ่ายมันอัดกันไปอัดกันมาอยู่ตอนนี้
ก็เหมือนกับเมื่อก่อนมีพิธีกรคนหนึ่ง

แล้วพิธีกรคนนั้นก็เห็นสมมุติกัญชัยเป็นสมมุติทำรายการอยู่

คนนี้ดังนะพี่กรคนนี้ดังพี่มดเคยเล่าให้ฟัง
พี่ลิ้นอยู่ตรงนี้ตากล้องตากล้องเห็นหมดอะ
คือมันเป็นมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง

อย่างบางคนอาจจะบอกไม่จริงหรอกบ้าเพ้อเจ้ออะไรอย่างนี้
ไม่รู้นะแต่พออยู่ตรงนั้นเขาจับกันทั้งหมู่บ้านเลย

คนตัดต่อของเราไงพี่รุ่งไงพี่รุ่ง

คุณนายม้ารถเมเหมียวสามมม้าเตรียมบุกมูไนท์
ทรยศแว้งกัดมาก
ก็เดี๋ยวต้องเรื่องนี้ต้องไปดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไง

ไม่แจกทองแจกทองไหมไม่ใครแจก
แจกทองแต่มีเอาทอง

ใครอะ อยากรู้เดี๋ยวกลับมาเล่าฮะ
ทองคำแท่งหนึ่งกิโล
นี่ทุกวันนี้มีคนโดนหลอกแต่งเรื่องแต่งงานแต่งงานเมื่อเดือนที่แล้วเราก็เล่ากันจำได้ไหม
ผู้หญิงคนเดียวอาชีพหลัก น้ำมนต์น้ำมนต์

เดือนหนึ่งสามหน ไม่ใช่ค่ะ
เดือนหนึ่งสี่ครั้งใช้บ้านหลังเดียวเช่าบ้านเดือนละสองสามหมื่นเนี่ย
ญาติพี่น้องตอนนี้เริ่มทยอยเข้าไป
ในคุก ตอนนี้ take course ยัง take course อยู่ในคุกแล้วใช่ไหม
พ่อแม่ไปทุกงานอะไรอย่างนี้ แต่อันเนี้ย

เอ๊ะคุณไม่เล่าซะ
ฉันไม่ได้เอามาเป็นสคริปต์ของเธออีบ้า

ไม่รู้เหมือนกันแต่อายุสี่สิบนะครับไปหลอกครูด้วยนะครับเป็นอดีตแม่พิมพ์วัยห้าสิบหกปีอยู่
ที่จังหวัดเลยนะครับโดนหนุ่มใต้วัยสี่สิบไปตีสนิทจนตกลงปลงใจยอมจดทะเบียนสม

บอกแล้วก็เชื่อว่ามีเหยื่อที่โดนหลอกแบบนี้อีกเป็นสิบลายเลย

เป็นอดีตข้าราชการครูของจังหวัดเลยนะครับ
ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าถูกหนุ่มใต้คนหนึ่ง
ชื่อนายรุ่งระดิษฐ์หรือต้น

หลอกจดทะเบียนสมรสศูนย์เงินกว่าเจ็ดล้านบาท
แล้วก็ยังพบว่ามีข้าราชการครูอีกหลายจังหวัด

แต่งงานเนี่ยนะนางนิดเล่าว่าเมื่อตอนปีห้าแปดนะครับ

จดทะเบียนสมรสนะครับที่วังสะพุงที่เลย

ในรุ่งดิตเนี่ยนะฮะในรุ่งระดิษฐ์เนี่ย

โดยไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ผัวตัวเมียด้วยกัน

โดยในต้นอ้างว่าเป็นผู้รับเหมา

ก็คือทำเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้แหละมั้ง ทำงานอะไรอย่างนี้
โดยให้ตนเองโอนเงินไปให้เป็นจำนวนหลายครั้ง

โดยบอกว่าจะคืนให้แต่สุดท้ายไม่ได้คืน
จึงเข้าไปแจ้งความนะฮะที่สพวังสะพุง
ข้อหาช่อโกงจนเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับตัวได้

โดยมีพ่อแม่ของในต้นมารับประกัน

จากนั้นในต้นให้ความหวังนะครับ

ไปสี่ล้านพ่อแม่ผู้ชายเข้ามาเคลียร์รอบนึง

เนี่ยกำลังกำลังจะกำลังจะอ่านต่อเนี่ยแหละ อู้ตาย ต่อต่อจะต่อ อีบ้า
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย

รุ่งรุ่งระดิษฐ์หรือว่าในต้นเนี่ยบอกให้ความหวังว่าจะไม่ทอด

แล้วจนถึงวันที่ในต้น

ตนก็เอาทรัพย์สินเงินสดอีกล้านสอง

ได้รับบาดเจ็บต่างหากเออ

เออคุณโดนถีบตกรถป่ะ

โดนนี่คือทรัพย์สินที่มีทั้งหมดในชีวิต
ใช่เธอก็เลยไปแจ้งความ
กับตำรวจนะในข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ

นอกจากนี้นะครับได้ดูในรายส่วนตัวของในต้นเนี่ยพบว่า
มีข้าราชการครูอีกหลายจังหวัด
โดนหลอกในลักษณะเดียวกันเลย จากการ ในต้นหล่อเหรอ
เสียเงินตั้งแต่แสนห้าจนล้านกว่าบาท

นับสิบลายที่โดนไอ้ต้นเนี่ยหลอก

บอกเป็นผู้หญิงด้วยโดนหลอกแบบนี้
คือ สรุปเนี่ยนะครั้งแรกโดนไป
เรียกว่าไอ้ต้นนี่กศธชจะด่าผมไหม

แต่ว่ามันแต่ว่ามันเป็นโจรนะนะ

วัยห้าสิบหกก็ยังไม่เกษียณดีวะ

คือยังมี ยังมีความหวังว่าผู้ชายจะมาอยู่ด้วย ขับรถหนีไปเลย
ก็เชื่อไงว่าเนี่ยกำลังจะมารับไปอยู่ด้วยกัน

แล้วก็ยัดเข้าไปในทวารหนักคุณ ถูกทางทาง
คือเขาก็เชื่อกันว่าทางด้านสุรกากร
มาดูบ่อยๆไงต่อ เรื่องอะไรอีก ทางด้านศุลกากรเขาเชื่อ

ต้องทำอย่างมดดำเป็นทองที่หลอมแล้ว

ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะมีนักลักลอบ
มักจะซื้อทองจากดูไบซิงคโปร์
จากนั้นก็จะลักลอบนำเข้าไปในอินเดีย

เมื่อวานนี้เราตามฟรอยนะฮะน้องฟรอยไปตะต่อนยอยไปอู้กับเมืองกับเจ้า
สัมภาษณ์ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือที่ภาคเหนือ
ส่วนใหญ่เขาใช้ทำอะไรวันนี้จะพาไปที่ภาคใต้นะ
ไปภาคใต้ อยากรู้จังว่าเขาใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือนะพรันพรื้ไปดูกัน ไปทำรือ เออเออ
วันนี้นะครับผมอยู่ที่ภาคใต้ครับมาฟังเสียงยืนยันจากพี่น้องภาคใต้กันว่า
โอ้สิบห้าปีแล้วครับจำเป็นมากๆเลยในการติดต่อ
ไม่ว่าเราอยู่บนบกหรืออยู่กลางทะเลอยู่ตรงไหนเนี่ยนะสัญญาณในการติดต่อไม่ขาดให้ครับ
ห่างจากเกาะภูเก็ตสักประมาณสักสิบสี่สิบห้าไมล์ทะเล

ทีเดียวก็กดชูปั๊บรับรู้หมดไม่รุดไม่สะดุดบายใจแรงนี้ผมยืนยันเลยครับ
โรงแรมเราเพิ่งเปิดนะคะในช่วงก่อสร้างเนี่ยก็เรียกว่าใช้หนักมาก
ก็ต้องนี่แหละค่ะโทรศัพท์อย่างเดียวเพราะไม่มีเบอร์โทรออฟฟิศอะค่ะ
ก็ทั้งโทรทั้งเช็คอีเมลอินเตอร์เน็ตทั้งวันเลย
ขาดไม่ได้เลย ลูกค้าที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบถ่ายภาพ ครับผม
แล้วก็แชร์ลงไปในโซเชียลมีเดีย ทันทีทันใดที่มาถึงก็กดเลยครับผม
กว่าปีที่ใช้มาไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเลย

ไม่เปลี่ยนใจเนาะไม่เปลี่ยนจริงๆนะ

โอเคโอเคไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน

ใช่เลยพี่บ่าว

ของจริงเลยนะครับเดี๋ยวนี้คนไทยไปไหนก็ขาดสมาร์ทโฟนไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ

ทำให้มือถือนี้กลายเป็นปัจจัยที่ห้าไปเรียบร้อยนะครับ
ในหนึ่งวันเนี่ยนะฮะมีคนใช้เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ
ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวันคิดเป็น
ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เยอะกว่านั้น
ลงมานะครับใช้เวลามากกว่าสี่ชั่วโมงต่อวันนะฮะ
คิดเป็นนะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันคิดเป็น สิบเก้า

คุณลองดูว่าคนไทยทุกวันนี้ใช้เน็ตเยอะขึ้น
ติดต่อสื่อสารผ่านการถ่ายทางไลน์

เฟสประหยัดคุ้มค่า

ใช่เขาจะไม่มีสมาธิ

ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานเองหรือว่าชีวิตส่วนตัว

มีมดดำเนี่ยแหละน้อยสุด เคยร่วมงานกับเขาเลวแบบเลวแบบน่าเอ็นดู
มดดำเอารองเท้าปลาใส่หน้าใส่เสื้อผ้านี่มดดำน้อยเหรอ

เขาไม่มีอะไรเขาแค่ไม่ไม่ไม่เข้ามาทำงานโทรศัพท์อยู่ที่จอดรถตลอดเวลา เพราะอะไร

สมัยนี้ก็ชั่วเธอสมัยนี้ไม่ได้จะดี
เอาอันเดียวก่อนไหมอันเดียวก่อนไหมเดี๋ยว

ดรูเนี่ยเขาบอกว่ามีกระแสข่าวว่าเขาเป็นพระเอกเรื่องเยอะนะฮะ
จนทำให้นางเอกคนที่ร่วมงานด้วยเนี่ยไม่ happy ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีการบอกว่าแอนดรูเนี่ยห้ามถ่ายรูป
ตอนไหน เวลาทำงาน แล้วก็ห้าม เวลาถ่ายละคร
เออจะมาถ่ายเขาแล้วก็ไปลงอะไรต่างอะไรต่างเนี่ยไม่ได้
โดยเฉพาะห้ามเอาไปลงในไอจีถ้าเขาไม่ใช่รูปที่เขาปล่อยออกไปอะไรทำนองนี้

นักข่าวก็เลยไปถามว่าเห็นโพสต์ไอจีเกี่ยวเรื่องไม่ให้เอารูปลงไปใช้ในโซเชียลเขาบอก

เราก็เลยบอกให้เป็นทางการให้รู้กันไว้ว่ามันไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียว
ทุกวันนี้เรื่องการเอารูปภาพไปลงอินเตอร์เน็ตเนี่ยอยู่ดีเอาไปลงด้วยเจ้าตัวไม่รู้ตัวเนี่ยนะฮะ
พอเขารู้มาก็มีปัญหาบ้านเราสนุกกับเรื่องนี้มากแต่เราเองก็มีขอบเขตว่าประมาณนี้จะได้ไม่มีปัญหาให้รู้กันไว้

ก็คือไม่ให้เอารูปเขาสมมุติอยู่ดีคุณหนุ่มจะไปถ่ายรูปเขาจะวันหลังถ่ายละคร
หรือบางคนจะต้องบอกเขาก่อนอย่าไปเอาใช้ในไอจี

ไม่ได้ต้องผ่านเขาเซ็นเซอร์เขาต้องเซ็นเซอร์รูปพวกนั้นก่อนก่อนที่คุณจะเอาไปใช้
ไม่ให้เลยไม่ต้องเซ็นเซอร์ด้วยไม่ให้เลย

ต้องการสมาธิเพราะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคกับการทำงาน
แล้วก็จะขอซึ่งการขออย่างนี้เป็นเรื่องปกติ
แอนดิวเขาเป็นคนตั้งใจทำงานเพื่อให้ผลงานออกมาดี
เขามีเขามีเรื่องนี้เขาจริงจังมากเขามีเรื่องนี้เขาจริงจังนะ
เรามีข้อแม้ในการรับงานหรือเปล่าว่ามีกติกาทางกองอย่างนั้นอย่างนี้

ไม่หรอกผมบอกเลยนะในมุมเองนะเรื่องอื่นผมว่าแอนดิวคงไม่ได้ติดอะไรหรอก
ผมว่าผมว่าติดอย่างเดียวคือบางครั้งเนี่ยเวลาที่นักแสดงหรือเนี้ยพันเผลอ
ลอก็ชอบไปถ่ายรูปเขาไงแล้วมีภาพเขาออกไปเนี่ยมันดูไม่ดี
ในมุมของผมนะน่าจะเป็นแบบนั้น เราเองก็ไม่ชอบนะ คือตาม

เองไปถ่ายตีท้ายครัวอย่างนี้บางทีกำลังคุยคุยอยู่กำลังอ้าปาก
กินอะไรเข้าปากแม่งถ่ายแล้วไปลงอย่างนี้ผมก็
รูปแบบนี้บางทีคือให้ลูกกับที่บ้านกูดูก็พอมั้งอะไรอย่างนี้